คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวกับเรามาโดยตลอดนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะจำได้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราก็พยายามหาคำตอบว่าดวงไฟประหลาดที่เกิดขึ้นที่นั่นที่นี่ที่คนถ่ายภาพได้เนี่ยคืออะไรกันแน่
เพราะว่าคนในพื้นที่เขาเชื่อว่ากระสือเขาเชื่อแบบนั้นเราก็พยายามจะหาคำตอบให้นะคะ
ครั้งนี้มีอีกแล้วค่ะชาวบ้านบอกว่ามีดวงไฟประหลาดแล้วก็ที่แปลกก็คือปรากฏให้เห็นวันพระใหญ่พอดีเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ ก็เลยบันทึกภาพเอาไว้อยู่ที่กลางไร่ข้าวโพดเลยค่ะที่จังหวัดเพชรบูรณ์
เดี๋ยวไปช่วยดูกันหน่อยค่ะว่าดวงไฟประหลาดที่ว่านี้คืออะไรกันแน่ค่ะ
อืมกลางไร่ข้าวโพดนะคะ ตอนตีหนึ่งค่ะ
ตอนที่ถ่ายคลิปนี้นะคะ ตีหนึ่งสองกันยายน นี่ในพื้นที่หมู่สิบเจ็ด
อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะที่บ้านเขาน้อย โอ้โห
คนที่เขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้เนี่ยเขาก็โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
มีข้อความบอกว่าไม่กล้าเข้ามาใกล้กระท่อมละสิ ไปลอยอยู่เหนือต้นไม้
ยอมใจคืนนี้วันพระเก็บภาพมาฝากได้แค่นี้ถ่ายนานไม่ได้
กลัวว่ามันคืออะไร นี่นะคะผู้โพสต์เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้
ครับคนก็คุยกันว่าเอ๊ะตกลงแล้วอะไรกันเนอะ
ก็ยังพูดถึงกระสือกันอยู่นะชาวบ้านนะคะก็พยายามจะไปพิสูจน์นะคะ
คนในพื้นที่ก็ตื่นเต้นอยากจะไปดูเนี่ยนั่งรถกระบะกันไปเลยนะ
กันไปดูแต่ไม่เจอพอพยายามจะดูพยายามจะอยากเจอเนี่ย
ไม่เจอไง แต่พอไม่ได้ตั้งใจจะเจอดวงไฟมาไงนี่ค่ะ
นางมาลัยทองสายอยู่อายุห้าสิบเก้าปีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ด
บ้านเขาน้อยพร้อมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปตรวจสอบนะคะไปตามหาความจริงให้ว่าดวงไฟประหลาดอันนี้คืออะไรกันแน่
เพราะผู้ใหญ่บ้านบอกเลยว่าไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่มาก่อน
เขาเองก็รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกันค่ะ
ชาวบ้านก็ตื่นตนกโทรถามกัน เขากลัวกันค่ะ
พอปีเดือนก็ไม่เคยได้ยินว่ามีข่าวกระสือกระหังในหมู่บ้านค่ะ
หนูก็จะอายุจะหกสิบอยู่แล้วเขาเพิ่งได้ยินนี่แหละค่ะ
เจอเหตุการณ์นี้เข้าไป ใช่ เข้าไปมัน
ผู้ใหญ่บ้านก็กลัวแล้วฟ้องพระสององค์
หนูก็กลัว ไม่เคย ได้ยินเนาะข่าวอย่างเงี้ยไม่เคยได้ยิน ผู้ช่วย กี่องค์อะ
คุณผู้ชมคะต้องขออนุญาตสังเกตที่คอของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ห้อยพระมา ชาวบ้านก็แซวแซวผู้ใหญ่บ้านทีมข่าวก็ถาม
บอกว่าโอ้โหจะมาพิสูจน์ดวงไฟประหลาด
ถึงขั้นต้องห้อยพระมาสององค์เลยเหรอผู้ใหญ่บ้านก็หัวเราะนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ก็ที่ห้อยไว้ที่คอเนี่ย
มีเหรียญในไข่วัดเจดีและเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ไม่เกี่ยวกันกับเรื่องของการมาพิสูจน์ดวงไฟประหลาด
ก็คือห้อยคอไว้แบบนี้อยู่แล้วนะคะนี่ค่ะ วันนี้ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปดวงไฟประหลาดเอาไว้ได้
เธอคนนี้ค่ะนางวาสนาศรีสวัสดิ์อายุสี่สิบปี
บอกว่าคลิปที่โพสต์ไปไม่ใช่การเห็นดวงไฟประหลาดครั้งแรกนะคะ
ครับเธอบอกเธอเคยเห็นแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้
อืมแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ทันและดวงไฟประหลาดนี้จะปรากฏให้เห็นวันโกนวันพระ
ครับเธอบอกว่าเธอไม่ได้ตาฝาดเธอไม่ได้เห็นแค่คนเดียวมีสามีมีพ่อสามี
เห็นกันหมดค่ะแต่สิ่งที่เห็นเนี่ยคือทุกคนก็มองหน้ากันว่าเอ๊ะ
มันคืออะไรเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าคนเล่นของหรือเปล่า
ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะคะถึงขั้นที่ว่าพ่อสามี
ไปหาหลวงตาที่วัดประชานิมิตรให้หลวงตาทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือให้กับทั้ง สามคนที่ เห็นดวงไฟประหลาดนะคะจุ มเดือน ค่ะ
นี่ค่ะครับพระท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกอย่าคิดมาก
เขาอาจจะมาขอส่วนบุญ
ไฟใส่ทีนี้แวบไฟใส่แล้วก็ย้อยลงมา เป็นไฟย้อยลงมา แล้วแฟนหนูก็เดินดิ่งดิ่งดิ่งเข้ามา
แฟนหนูก็เรียกว่าสาสา ไอ้นั่นมาอีกแล้วก็เลยถามว่าอะไรลูกไฟ
หนูก็เลยคานออกมาหมอบอยู่ไอ้ตรงไอ้ตู้เนี่ยหนูก็เลยส่องดูแล้วก็เป็นแสงลงลงใต้ต้นไม้แล้วมันก็สว่างขึ้น
แล้วมันก็ดับลงแค่นั้นแหละ ครั้งแรกอะนะส่องไปปุ๊บก็เห็น เห็น
เห็นแล้วทีนี้แฟนก็เรียกให้เอากระเป๋าพระมาก็คุยกันว่าถ้าเจอรอบสองนี่คือเราจะลองไปถ่ายดูซิว่าเป็นอะไร
แล้วว่าจะถ่ายติดเหมือนเขาไหมอย่างนี้แหละ นี่ถ่ายแล้วเขาก็แวบใส่แวบใส่ก็เลยหนูก็ดึงแขนแฟนหนูไว้ที่ต้นไม้ต้นนู้นน่ะ
บอกไม่ต้องไปหรอก บางทีญาติพี่น้องหนูก็เตือนมาว่าอย่าไปใกล้เขาเผื่อเขาทำอะไรเราไม่ได้เขามาวิ่งแบบเขาเรียกอะไรภาษาอีสานวิ่งตำวิ่งซูนเลยประมาณเนี้ยเราจะไม่สบายหรือจะไข้เอา
คือทุกครั้งที่เจอดวงไฟประหลาดแบบนี้นะคะ เธอบอกว่าเธอก็จะโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ไล่เรียงแล้วเนี่ยมีอยู่สี่ครั้ง ครับ
ครั้งแรกเป็นวันโกน ยี่สิบห้า สิงหาคมเจอดวงไฟหนึ่งดวง ต่อมา สามสิบ สิงหาคมเจอดวงไฟสองดวง สามสิบเอ็ด สิงหาคมเจอดวงไฟลอยมาในมุ้งค่ะ ครับ
ล่าสุดก็คือที่ถ่ายคลิปได้สองกันยายนเมื่อวานนี้เป็นวันพระเจอดวงไฟหนึ่งดวง นี่คือสี่ครั้งที่เธอบอกเธอเจอนะ โอ้โห ครับ
กระท่อมของเธอนะคะอยู่กลางไร่ข้าวโพดแต่ในไร่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่บางจุด
จุดที่เจอดวงไฟครั้งแรกอยู่ที่ต้นไม้ห่างจากกระท่อมไปประมาณสามร้อยเมตรเธอชี้ให้ดูว่าประมาณตรงนี้แหละ
ครั้งแรกที่เจอดวงไฟประหลาดไม่ได้มาแค่ดวงไฟมาพร้อมกับเสียงหมาหอน ครับ
แล้วดวงไฟหนึ่งดวงเนี่ยอยู่บนต้นไม้นะคะ ส่วนครั้งที่สองที่เจอดวงไฟเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆต้นไม้จุดเดิม
บอกว่าตอนแรกไม่กล้าถ่ายรูปก็พยายามจะเอาไฟส่องไปที่ดวงไฟ
แต่กลายเป็นว่ามีดวงไฟดวงหนึ่งเหมือนกับลอยหนีไปแต่อีกดวงก็ยังอยู่ที่เดิมคือที่ต้นไม้
แล้วเหมือนกับหยุดจ้องมาที่เธอ เหมือนกับมีตาแบบจ้องมาเธอบอกแบบนี้นะคะ
บอกน่ากลัวมาก วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ไปเล่าให้พ่อสามีฟัง
แล้วก็ให้พ่อสามีมานอนที่กระท่อมเป็นเพื่อนปรากฏว่าพ่อสามีเจอดีเลยค่ะ
ครับ ดวงไฟมาหาถึงในมุ้งที่กระท่อมเลย เข้าในมุ้งเลย
จากอยู่ที่ต้นไม้มาที่กระท่อม พ่อสามีตกใจร้องเรียกลูกๆคว้าปืนยิงใส่ดวงไฟอะค่ะ ครับ
โอ้โห โดนไหม ยิงใส่ดวงไฟไปสองนัด ดวงไฟหายวูบไปเลยอย่างนี้เลย
แต่ครั้งล่าสุดที่ถ่ายคลิปได้เนี่ยก็คือเจอตอนที่ลุกมาเข้าห้องน้ำตอนดึก
ให้สามีเดินไปเป็นเพื่อนจังหวะเดินเหลือไปเห็นอ้าวแสงไฟวุบวับลอยมาอยู่เหนือต้นไม้หลังกระท่อม
แล้วมันคือดวงไฟลักษณะเหมือนเดิมที่เคยเห็นนะคะ
ครั้งนี้ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ถ่ายติดด้วย
ค่ะ โอ้เนอะก็ยิงจากในมุ้งเลยนะคะ กลัวจะโดนลูกจังเลยเนี่ย
คือทุกผู้ชมครับทีมข่าวเราก็เคยลงพื้นที่ไป ในจุดที่ชาวบ้านเขาเจอแบบนี้
ใช่ เราถ่ายภาพทันก็มีนะ แต่สุดท้ายมันก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าคืออะไร ถ่ายไม่ทันก็มี
จริงพยายามจะเอาแสงไฟส่องไปดูก็ไม่รู้อะก็มัน
กระสือเป็นผีโพรงเป็นวิญญาณของมนุษย์โบราณใช่ไหม
ความเชื่อหลากหลายในพื้นที่ก็แล้วแต่พื้นที่ เป็นโดรน หรือว่าเป็น ยู เอฟ โอ มนุษย์ต่างดาวมันก็เยอะแยะไปหมด
แล้วแต่พื้นที่ นี่ก็เป็นล่าสุดที่เจอกันนะครับ เราไปคุยกับคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่บ้านเขาน้อยนะครับ
ว่าล่าสุดที่เขาเจอเนี่ยที่ถ่ายคลิปนี้ได้เนี่ย คิดว่าคืออะไร
อย่างในอ่อนโพเหลืออายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับบอกว่าดูแล้วก็ไม่แน่ใจนะ
แต่เมื่อสองสามปีก่อนเนี่ยตัวเขากับชาวบ้านเคยเห็นดวงไฟดวงใหญ่
ลอยขึ้นเหนือภูเขาน้อยแล้วก็วูบดับหายไปเห็นมาสองครั้งแล้ว
ผีกระสือเคยมีอยู่ เคยเห็นอยู่บ้านเก่าอะ
สายที่ผีผีกระสือนะขาดตายเมียก็นอนตายในบ้านเลย
คุณตาอ่อนเล่าให้ฟังนี่ขนลุก
คือเรื่องเล่าลักษณะแบบนี้นะคุณเขียนมาสอน
เล่ากันสามวันสามคืนก็ไม่หมด
แล้วแต่ประสบการณ์หรือว่าการได้ยินมาของแต่ละคน
คนเท่าคนแก่ในพื้นที่เขาก็ได้ยินมาเยอะได้ฟังมาเยอะ
ซึ่งคุณตาอ่อนอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วเนี่ย แม้จะไม่แน่ใจเนี่ย
แต่ถ้าถามว่าเชื่ออะไรเชื่อว่าว่าเป็นอะไรเนี่ย
คุณตาคิดว่าคือกระสือคือผีกระสือนะครับ
แต่มันก็ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้ ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงเหมือนกันคุณตาบอก นะ ค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดเขาน้อยแสงอรุณนะครับในพื้นที่หมู่สิบเจ็ด
ชาวบ้านโอ้โหก็จับกลุ่มพูดคุยกัน
เรื่องดวงไฟประหลาดล่าสุดที่มีคนถ่ายได้ถ่ายเจอเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องไปคุยกับพระแล้วครับพระสมพงศ์นะครับ
ท่านเจ้าวาดนะ ท่านก็ บอกเล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับ
ลักษณะเหมือนกับเตือนสติด้วยแหละนะฟังดูนะฮะ
ไม่รู้ตอบไม่ได้ ต้องพิสูจน์ต้องไปดูไปพิสูจน์ ถ้างั้นไม่รู้ดอก ถ้าตามความเชื่อนะคะท่าน ตามความเชื่อก็ยังไม่เคยรู้เรื่อง ยังไม่เชื่ออะไรดอกเพราะไม่เห็น ถ้าเห็น ยังไม่เห็นไม่เชื่อ ไม่เชื่อเพราะว่าเราไม่เห็นกับตา เขานิมนต์ให้ไปจับนี่จะไปไหม ไม่ไปแล้วกลัว กลัวไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเขาหลอกเอา
เดี๋ยวไปจับอะไรก็ไม่รู้เงี้ยอยู่เฉยๆดีกว่า
นี่ฮะหลวงพ่อท่านก็เตือนสติชาวบ้าน ใช่ไหม ค่ะ
ใครที่ยังไม่เห็นก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ ใช่
ใครที่เห็นแล้วเนี่ยก็ยังเชื่อไม่ได้เลยมันก็ต้องพิสูจน์ก่อน
อย่าเพิ่งไปกลัว แต่ถ้าจะนิมนต์หลวงพ่อให้ไปช่วยไปดู
ไปไล่ดูให้หน่อยหลวงพ่อบอกโอ้ไม่เอาหรอก
สมัยนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครจะมาชวนอะไรใครไป
ก็ไม่รู้จะไปเกิดอะไรเจออะไรใช่ไหมนี่ฮะท่านเตือนสติเลยนะครับค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถือว่ายังพิสูจน์ไม่ได้นะฮะ
ดวงไฟประหลาดล่าสุดเนี่ยนะครับว่ามันคืออะไรในคลิปคลิปนี้นะครับ
ก็ต้องรอดูกันต่อไป ใช่ค่ะ